ของคุณแตงโมกันบ้างนะคะคุณแม่ของคุณแตงโมพร้อมกับทนายวันนี้ค่ะ
ไปยื่นหนังสือถึงคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชน วุฒิสภาค่ะ
ขอถอนคดีคุณตังโมออกจากกรรมธิการ
คุณแม่บอกเลยไม่พอใจคุณหมอพรทิพย์ที่ไปแทรกแซงการทำงานของตำรวจ
จนประชาชนด่าตำรวจเสียหาย
แล้วจะเคลียร์กันกับคุณหมอพรทิพย์ไหม
ที่คุณหมอพรทิพย์บอกว่าอยากให้มาคุยกัน นะคะ

นางพนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของคุณตังโมค่ะ
ไปพร้อมกับทนายเดชานะคะไปยื่นหนังสือถึงนายสมชายแสวงการ
ประธานกรรมธิการสิทธิมนุษยชน
ขอถอดถอนคดีคุณแตงโมออกจากกรรมธิการ
ในเอกสารเนี่ยมีใจความบอกว่า
มีกรรมธิการบางคนเข้ามาก้าวไก่การทำงานของตำรวจ
โดยเฉพาะสั่งให้สอบผู้เชี่ยวชาญและนำพยานเข้าเครื่องจับเท็จ
นำผลชนสูตรพลิกศพของแตงโมออกมาเปิดเผยโดยไม่ได้รับอนุญาต
ให้สัมภาษณ์ในธรรมนองดิสเครดิตการทำงานของตำรวจและแพทย์นิติเวศ
ทำให้ประชาชนสับสนด่าทอตำรวจ
กล่าวหาว่าตำรวจเตะถ่วงไม่ยอมส่งศพเพื่อผ่าชนสูตรรอบสอง
คุณแม่บอกว่าแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
ใน สมาชิกวุฒิสภาในฐานะกรรมาธิการ
ใช้อำนาจเข้าไปแทรกแทรงการทำงานของตำรวจ
จนตำรวจถูกย่ำยีเกียรติได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์จนเสื่อมเสีย
แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์มากเกินไป
เอาผลชนสูตรมาเปิดเผยนะคะ
คือผู้สื่อข่าวก็พยายามถาม
คุณแม่บอกว่าต้องการจะผลักหมอพรทิพย์ออกและปกป้องตำรวจใช่หรือเปล่า
คุณแม่ยืนยันว่าไม่ได้ปกป้องแต่ไม่ชอบที่หมอพรทิพย์ออกมาพูดมากเกินไป
ไปฟังเสียงคุณแม่แล้วกันค่ะ อื้อฮือ รวมๆว่าเป็นการก้าวก่ายตำรวจ ซึ่งตำรวจเขาได้ทำงานไว้แล้วสำเร็จเรียบร้อยไปแล้วหลายเรื่องมากๆ เกือบจะจบแล้ว แล้วคุณหมอเนี่ยเข้ามาเพิ่งเข้ามาทำให้ให้ตำรวจเนี่ยเขาเขาเหนื่อยบอกตรงว่าคุณแม่เห็นแล้วก็เหนื่อยแทนเขาทำ
งานคดีน้องโมนี่เขาเหนื่อยมากเลยนะ เพราะว่าพยานก็เยอะ ณเวลานี้เนี่ย จบแล้วเรื่องนิติเวชสำหรับคุณหมอเนี่ยจบแล้ว
ก็ไม่ต้องตรวจอะไรอีกแล้วใช่ไหมคะ?

ไม่มีงานอะไรให้คุณหมอทำอีกแล้วค่ะ
นางพนิดายอมรับค่ะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการหลงเชื่อคำแนะนำของทนายกฤษณะ
ที่มายื่นหนังสือผ่านกรรมธิการให้เข้ามาดูแลคดีแตงโม
ล่วงเลยถึงการยื่นเรื่องขอชนสูตรรอบที่สอง
แล้วก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่อยากให้ผ่าศพแล้ว
แต่ทนายกฤษณะและหมอพรทิพย์ยังดำเนินการจนเกิดการผ่าศพครั้งที่
เนี่ยค่ะส่วนที่มีชื่อของนายเต๊สัตวรรษเศรษฐกร
นางพนิดายืนยันว่าไม่เคยรู้จักและไม่ได้มอบอำนาจจากครอบครัว
แต่นายสัตวรรษสนิทสนมกับอาจารย์ทงชัยผู้ดูแลโบสถ์
ยืนยันว่าเชื่อมั่นในกระบวนการสอบสวนของตำรวจทุกอย่าง
เพราะทำทุกอย่างได้ดีมากมาโดยตลอด

ไม่อยากให้คนอื่นมาทำให้คดีสะดุด
พร้อมยืนยันไม่ขอเคลียร์หรือพูดคุยกับหมอพรทิพย์อีกแล้วค่ะ แล้วก็มาว่าคุณแม่ด้วยว่า อะไรเยอะแยะไม่เป็นไรคุณแม่ไม่ไม่ถือสาอยู่แล้ว คุณแม่ไปฟังคนอื่นมาคุณแม่ไม่ได้ใช้ความคิดเห็นของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ไม่สนใจหรอกแต่ที่สำคัญคือ ท่านประธานกรรมาธิการวันนี้เนี่ยก็ได้
ให้เราเห็นแล้วว่า บทสรุปมีแล้ว นะคะแล้วท่านจะเข้าที่ประชุมวันจันทร์
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรจะมีเรื่องใดๆคุยกับคุณแม่อีกแล้ว
คิดว่าไม่ได้มีอะไรจะต้องคุยนะ
ใช่ไหมคะมันก็จบไปแล้วเรื่องตรวจตรวจน้องก็จบไปแล้ว
เรื่องสัตวรรษเต้สัตวรรษก็
เคลียร์กันเอาเองคุณแม่ไม่เกี่ยว
คุณแม่ไม่รู้จักแต๊ะมาก่อน อะขณะที่นายสมชายแสวงการประธานกรรมาธิการ
งานของกรรมาธิการจะระบุชื่อคนใดคนหนึ่งไม่ให้มาทำหน้าที่ไม่ได้ ถ้าหากในสัปดาห์หน้ามีการพิจารณาคดี
ของคุณแตงโมที่นายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขา
อ้างถึงนะคะนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย
วันนี้ก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะบอกว่า

เพราะการยื่นขอให้คุณหมอพรทิพย์และกรรมธิการ
เข้ามาช่วยตรวจสอบนั้นเป็นความต้องการของคุณแม่ในตอนแรก
คุณแม่บอกด้วยว่ามีความศรัทธาคุณหมอพรทิพย์เช่นกัน
แต่วันนี้มาบอกว่าจะขอถอนเรื่อง ตนเองก็ตกใจค่ะ ผมก็ตกใจของ
ทำไมจะไปถอนทำไม เพราะว่าตอนแรกคุณแม่ก็เห็นด้วยกับผมอยู่ แล้วทำไมแล้วคุณแม่ก็มาบอกว่า คุณแม่อ่านไม่ถี่ถ้วน คุณแม่ก็เลยเซ็นให้คุณไปอ้าวแล้วทำไมตอนนั้นคุณแม่บอกว่าคุณหมอพรทิพย์ก็เห็นด้วย ผมผมคิดแล้วล่ะว่าเขาจะฟาดหางมาหาผม ผมก็คิดไว้ไว้ไม่ผิดแล้วล่ะ ผมไม่ใช่ทนายของคุณแม่แล้ว มันเป็นสิทธิ์ของคุณแม่ คุณแม่จะถอน ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ผมก็ไม่กล้าเตือนแกนะว่าทัวร์จะลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือผมก็คิดในใจว่าถ้าแม่ถอนทัวร์ลงแน่นอน

ตอนนี้ผมบอกตรงนะผมเริ่มมีความรู้สึกว่า มัน
คือจริงมันมีความลับอะไรอยู่ในตัวผม

แต่ว่าในเมื่อเขาทำกับผมแบบนี้
ผมก็อุตส่าห์แบบไม่เคยพูดว่าโกรธไม่เคยพูดว่าอะไรเลย
แล้วเขาเริ่มเล่นผมแรงอย่างเงี้ยผมก็ชักจะไม่โอเคละ อืม
คือถ้าผมเปิดออกมาเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะผมบอกเลย